ท่านผู้ชมครับที่ลำปางนะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีคนหนึ่งก็เข้าป่าจะไปส่องนกหานกมาให้แม่ทำกับข้าวนะครับก็มีพรานป่าคนหนึ่งอายุสี่สิบสามปีเขาก็ไปหาสัตว์ป่าไปล่าสัตว์เหมือนกัน เจอกันก็ยิงใส่กันมายิงใส่กันมา เสียชีวิตนะฮะเด็กสิบหกเนี่ยเสียชีวิตส่วนอีกคนนึงเนี่ยบาค่ะ อ๋อ ดเจ็บสาหัสนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็น บ้านที่ ไว้ศพของนายณัฐวิทย์สุดรักหรือว่าต้อมนะฮะอายุสิบหกปีนะครับที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ พ่อแม่ก็ร้องไห้เสียใจนะฮะ นายณัฐวิทย์เนี่ยพาสุนัข เข้าไปในป่าไปยิงนกในป่าอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางนะฮะป่า
ห้วยหกน้อย แล้วก็มีเหตุการณ์ก็คือไปยิงกับชายวัย สี่สิบสาม ปีที่เข้าไปส่องสัตว์ไปล่าสัตว์เหมือนกันนะฮะก็ทำให้อีกฝั่งหนึ่งเขาบาดเจ็บสาหัสนะครับผู้ใหญ่บ้านชื่อผู้ใหญ่อาดุลเนี่ยบอกว่าเช้าวันเกิดเหตุ นายวิทยาสุวรรณวลัยอายุ สี่สิบสาม ปีโทรศัพท์มาบอกเขานะโทรมาบอกญาติก่อนแล้วญาติมาแจ้งผู้ใหญ่ บอกว่าถูกยิงอยู่กลางป่า ก็ประสานมายังผู้ใหญ่ก็ไปตรวจสอบไปถึงเนี่ยพบว่านายวิค่ะ
ทยา ถูกยิงด้วยปืนแก๊ปเข้าศีรษะกับใบหน้านอนบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
ขณะเดียวกันห่างไปยี่สิบเมตรนะครับ
มีนายนัทธวิทย์เด็กหนุ่มวัยสิบหกปีนอนเสียชีวิตอยู่

สภาพศพของนายนัทวิทย์ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าสีข้างด้านขวา
และใบหน้ากระสุนเนี่ยกระจายหลายจุดนะเสียชีวิตอยู่ก็เอาศพออกมาจากป่าส่งไปชนะสูตรนะฮะ
ส่วนนายวิทยาคนเจ็บเนี่ยก็คือเจ็บหนักนั่นแหละแต่ยังพอให้การได้บอกว่าช่วงเช้ามืดก่อนเกิดเหตุ
เข้าไปส่องสัตว์ในป่าเขตอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน เขาบอกว่าเขากำลังส่องสัตว์อยู่นะ
อันนี้ตามคำบอกเล่าของคนที่บาดเจ็บนะฮะแต่ก็เป็นคนยิงเขาตายนี่แหละ
บอกว่าไปเห็นแววตาสุนัขคิดว่าเป็นแววตาสัตว์ที่กำลังมาส่องสัตว์
ก็เลยยิงใส่ไปหนึ่งนัดตามแววตา จากนั้นไม่นาน มีคนยิงปืนสวนกลับมาใส่เขาหนึ่งนัด
หยิบปืนยิงสวนใส่กลับไปอีกนัดนึง แล้วตัวเขาก็หมดสติไปเลย
จนกระทั่งสายสายสักเก้าโมงนะฮะทีนี้มีสติขึ้นมาก็พยายามขยับตัวนะครับ
บอกผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็เข้ามาตรวจสอบเนี่ยฮะก็เจอว่านายวิทยาเนี่ยเจ็บสาหัส
แล้วก็นายนัทวิทย์ก็นอนเสียชีวิตอยู่แล้ว คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปที่บ้านของผู้ตายนะครับอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดตะบนแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง
ก็เป็นที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลนายนัทวิทย์ด้วยนะครับแม่เนี่ยบอกว่าครอบครัวเธอเป็นชาวเขาเผ่ามงค์มีลูกสองคน
นายนัทวิทย์เป็นลูกชายคนเล็กครอบครัวมีอาชีพทำไร่กาแฟทุกวันหยุดเนี่ยลูกชายคนเล็กจะมาช่วยเหลืองานในไร่
ทำงานเสร็จจะเข้าป่าไปล่านกมาให้แม่ทำกับข้าว นี่ฮะคุณแม่นะฮะเวลาเข้าไปเนี่ยที่ป่าเนี่ยลูกชายจะไปกับสุนัขที่เป็นสุนัขคู่ใจชื่อว่าเจ้าเดียว
ไปด้วยกันทุกครั้งวันเกิดเหตุก็ไป ส่วนตัวไม่เชื่อว่าคนก่อเหตุจะมองผิดแล้วยิงผิด
เนื่องจากถ้าเห็นว่าแววตาสุนัขคิดว่าเป็นแววตาสัตว์แล้วยิงปืนใส่เข้าไปแล้วโดนสุนัขเนี่ยสุนัขมันต้องร้องมันต้องเห่า ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเอาเห็นแล้วว่ายิงผิดจะโดนสุนัขหรือว่าจะโดนคนก็แล้วแต่เนี่ย ยิงซ้ำทำไม คือถ้าไม่ยิงซ้ำลูกชายเธอเนี่ยอาจจะไม่ตายก็ได้ อา
ก็เลยอยากร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วยนะฮะเพราะว่าลูกชายเนี่ยไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลอะไรได้แล้วเสียชีวิตแล้วแล้วหลังเกิดเหตุครอบครัวของนายวิทยายังไม่เคยติดต่อแสดงความรับผิดชอบอะไรมาเลยไม่เคยมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่เสียใจที่ว่าลูกเราตายทำไมเขาถึงไม่ไม่หามาหาแม่ ทำไมไม่มาไม่มาปลอบใจแม่ด้วย ค่ะ
โทษมา ไม่มามาพูดอะไรสักคำถ้าเขาไม่ซ้ำอาจจะรอดชีวิต

เขาเป็นคนดีเขาไม่
อยู่บ้านก็อยู่ทั้งวันไม่ไปเที่ยวไม่ไปไหน
วันที่วันเสาร์กลับไปทำงานช่วยแม่
ทำมาช่วยแม่ไปหาเงินให้แม่ ไปโรงเรียน
นางสุพรสุดรักเป็นป้าของผู้ตายนะครับ
วันนี้พาคุณสุชาดาไปดูเจ้าเดี่ยวนะฮะ
เจ้าเดี่ยวเป็นสุนัขตัวผู้นะ
อายุสักปีกว่านะฮะสุนัขตัวผู้สีน้ำตาล
นี่ฮะตัวนี้ฮะที่มันเข้าป่าไปกับน้องต้อมหรือว่านายนัทวิทย์นะฮะ
นี่ฮะ คือป้าบอกดูนี่ฮะมันยังมีกระสุนฝังอยู่ตามใบหน้ากับหูมัน

เข้าอยู่แปดจุด สำหรับตัวมันนะฮะ ค่ะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยที่บ้านบอกสงสารมันมาก
คือมันก็ร้องด้วยความเจ็บปวดเป็นพักเพราะว่ากระสุนมันยังฝังอยู่นะ
แล้วก็ซึมเศร้าไปเลยเหมือนกับรู้ว่าเจ้านายมันเนี่ยตายแล้ว
เธออยากถามคนก่อเหตุว่า วันที่เกิดเหตุอะต่อให้จะยิงกันจะเห็นไม่เห็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ

นี่นะคะประเด็นนี้แหละ
ซ้ำไปอีกทำไมถ้าไม่ยิงซ้ำเนี่ยหลานอาจจะไม่ตายก็ได้
แล้วอยากให้ตำรวจช่วยตรวจสอบสารเสพติดในตัวของนายวิทยาคนเจ็บด้วย
เนื่องจากได้ข่าวจากชาวบ้านว่านายวิทยาเนี่ยเข้าป่าไปส่องสัตว์นานสามวันแล้ว
ก็เลยไม่รู้ว่าเข้าไปเนี่ยไปเสพยาไปหลอนยา
แล้วยิงหลานเธอจนเสียชีวิตหรือเปล่า
ป้าก็คิดว่าสงสัยจะเมาอะเพราะเขาขึ้นเขาได้สามกว่าคืนอะ
เขาขึ้นเขากลัวสงสัยเขาจะเมายามาก
อยากให้ตำรวจตรวจสอบเยี่ยวเขาตรวจฉี่เขา
ป้าก็เสียใจเนอะที่ทำให้เด็กอย่างนี้
เด็กเขาเป็นคนดีนะเนี่ยเขากำลังเรียนอะ
อยู่มสี่อยู่อะ แต่ เด็กน่ะไม่เกเลอะ

เราได้คุยกับภรรยาของนายวิทยาคนเจ็บนะฮะ
ที่ยิงใส่นายนัทวิทย์จนตายนะครับ
ชื่อว่านางวาลิกานะฮะเธอบอกว่าสามีเธอออกจากบ้านไป
ตั้งแต่ช่วงกลางดึกคืนยี่สิบเก้ามกราคม
ก็บอกเอาไว้แค่ว่าให้เธอเอาน้ำเอาน้ำมันแล้วก็ข้าว
ส่งที่ไร่ในวันรุ่งขึ้นเธอก็ไปถึงก็ไปรออยู่นาน
สามีก็ไม่มาตามนัดจนกระทั่งเกือบสิบโมง
มีคนโทรมาบอกว่าสามีถูกยิงก็รีบไปดู
พบว่าสามีเนี่ยถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
แต่ยังหายใจแล้วก็พูดไม่ค่อยสะดวก
ได้คุยกับสามีเบื้องต้นเนี่ยสามียืนยันว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริง
แววตาของสุนัขคิดว่าเป็นแววตาสัตว์ป่า

แกบอกว่าจะไปขึ้นไปสวน
แกก็ไม่ได้ว่าแกจะไปไหนแกว่าจะขึ้นไปสวนไปก่อน
จะไปพอสวนเอเนาะ ไป วันที่สเก้า ตอนสักประ ไปไปวันที่อย่างครับ สเก้า

แกสองตา เอ๊หันตาสองข้างปุ้นแกก็นึกว่าเป็นสัตว์ป่าอีเนาะ
แกก็ยิงยิงไปแล้วก็โดนได้ยินหมาห้อง
เนี่ยนะแล้วก็เอ๊ะบัตันจะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับสพแจ้ซ้อนบอกว่าตอนนี้ได้เรียกผู้ที่เข้าไปถึงที่เกิดเหตุเป็นคนแรกๆเนี่ยมาสอบสวนแล้วนะครับ
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายวิทยานะครับ
เนื่องจากตอนแรกเนี่ยอาการสาหัสต้องส่งเข้าโรงพยาบาลเข้าห้อง ไอ ซี ยู ก่อนให้ปากคำไม่ได้แต่อายัดตัวไว้แล้ว เดี๋ยวอาการดีขึ้นก็จะสอบสวนขยายผลอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย นะคะ